มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เมื่อกี้รถไฟ
มาดูเรือยาวกันบ้างคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นอุบัติเหตุที่
เกิดขึ้นในระหว่างประเพณีการแข่งเรือยาวนะคะคลื่นมาแรงมาก
และสุดท้ายเรือที่อยู่ในการแข่งขันก็ล่มฝีพาย
ค่ะแล้วคุณผู้ชมดูคลื่นในลำน้ำนะคะคลื่นมันแรงมากจริงแล้วฝีพายเนี่ยก็เรียกว่าออกกำลัง
กันอยู่แล้วนะคะ พอมาเจอคลื่นแรงแล้วเรือล่มลงทางท้ายเรือแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าต้องประสานกู้ภัยให้เข้ามาช่วยอย่างเร่งด่วนทีเดียวคือดูอย่างเงี้ยเขาบอกเหมือนคลื่นไม่แรงนะ แต่คนที่อยู่ในนั้นไม่ใช่แบบนั้นนะคะ นี่ทุกคนเนี่ยว่ายน้ำกันแข็งทุกคนเลยนะคะ คุณแอปซึ่งเป็นหนึ่งในฝีพายของทีมหอ่างส์นครเรือลำที่อยู่ในคลิปเนี่ยเล่าให้เราฟังบอกว่า นี่คือภาพเมื่อวานที่
แข่งพายเรือนะคะที่เขื่อนระบำที่อำเภอลานสักนะคะก็ปรากฏว่า รอบแรกเนี่ยพอออกตัวไปได้สักพักนึงเรือก็เป็นแบบนี้ค่ะคุณแอปบอกท้ายเรือล่มแบบนี้เนี่ยเกาะเรือยากทุกคนก็ต้องรีบว่ายเข้าฝั่งแต่ว่าอย่างที่เห็นค่ะคลื่นมันแรงว่ายกันไม่ไหวก็ต้องกลับไปที่เรืออีกจะว่ายเข้าฝั่งแต่มันไม่ไหวก็ต้องไปเกาะเรือเอาไว้แบบนี้ค่ะซึ่งทุกคนเนี่ยถึงแม้

ก็ไม่ถึงครับ เพราะว่าคลื่นมันแรงมากกู้ภัยมาช้ามาก มาตรการการการกู้ภัยครับ เราต้องต้องมีเรือเร็วที่ว่าสามารถไปไปให้ถึงทันท่วงทีครับ
เพราะว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันสามารถเกิดได้ทุกสนามครับ
นี่แหละค่ะลมมันแรงเมื่อ วานนี้ที่เกิดเหตุการณ์คุณผู้ชม ดูเนี่ยค่ะเอาละ ครับดูดูนะครับในระบบลูก

คือลมที่อยู่บนบกเป็นแบบนี้ค่ะเต็นท์อำนวยการเต็นท์ของคนที่เขาพากแข่งเรือเนี่ยนะคะ
ก็ต้องเอามาเจ้าหน้าที่มาช่วยกันยึดขาเต็นต์เอาไว้ไม่งั้นปลิวเหมือนกัน
ลมแรงจริงๆนะคะส่วนที่มีการพูดกันถึงเรื่องทีมกู้ภัยว่าไปช้าถึงช้าเนี่ยนะคะ
ทีมงานผู้จัดก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐบอกที่เรือกู้ชีพไปช้าเพราะว่าเรือกู้ชีพเองก็ต้องฝ่าคลื่นลม
เพื่อที่จะเข้าไปในจุดที่เกิดเหตุด้วยเหมือนกันก็ฝ่าลมแรงมาเหมือนกันนะคะ
และยืนยันว่าทีมงานได้เตรียมมาตรการรองรับเหตุการณ์แบบนี้ไว้ดีที่สุดแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ
นี่แหละค่ะเหตุการณ์เรือล่มในการแข่งเรือนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นนะคะ
ถ้าจำกันได้ปีที่แล้วนี่ก็มีความสูญเสียเกิดขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นก็แข่งเรือก็ต้องเตรียมระมัดระวังภัยที่เกิดขึ้นกันด้วยค่ะ
ข้อเรียกร้องของฝีพายเมื่อสักครู่นะครับนำไปใช้ได้ทุกสนามเลยนะฮะ